คุณผู้ชมคะฝนตกถนนลื่นใช่ไหม

จอดรถก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะผู้ชายคนนี้เขาจอดรถใกล้กับอาคาร
แล้วอาคารนี้ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ตัวเขาจอดเสร็จปั๊บเดินออกมาไปหยิบของ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอาคารและรถเขา

โอ้โหโดดสิมันถล่มลงมาอย่างนี้

นี่แหละดูสิคือ อาคารอะ กระโดดเลย

เจ้าของรถนะตกใจมากและนี่ดูค่ะ

ข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมถึงขั้นฝากระโปรงหน้าฉีกขาดเลยเหรอ
จริงเขาเปิดฝากระโปรงหน้าไว้แต่เดี๋ยวน้ำแข็งจะบอกว่าเปิดไว้เพราะอะไร
นี่แหละอาคารผนังตรงผนังเนี่ยนะมันพังถล่มมามาใส่รถเก๋งสีขาว
นี่ดูสิ แตกละเอียดแบบนี้ค่ะ
ก้อนอิดนี่เต็มเลย ใช่นี่ยังโชคดีนะที่เจ้าของรถเนี่ยกระโดดออกมาคุณอนุชาสังเสียงสูงเนี่ยนะ
คือออกมาแป๊บเดียวเดินออกมาได้ไม่เท่าไหร่อะค่ะแล้วผนังมันก็พังลงมา
อาคารนี้อายุตั้งห้าสิบห้าปีแล้วเป็นอาคารสามชั้นของกรมศาสนาค่ะ
อยู่ที่พื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีโอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิประทึกมาก
แล้วทำไมฝากระโปรงหน้ามันเปิดขนาดนี้เลยเหรอ
คุณอนุชาบอกแบบนี้วันนั้นฝนตกลมแรงนะ
ผมมาจอดรถไว้ข้างอาคารนี้เห็นว่ามันอยู่ใกล้บ้าน
แล้วผมเปิดฝากระโปรงรถไว้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะใส่แบตเตอรี่ไง
จังหวะนั้นลืมเอาประแจมานี่นะทำยังไงดีอะ
เห็นอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวเดินกลับไปเอาประแจที่บ้านก่อน
นิดเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมผนังมันพังลงมาแบบที่ดอมเห็นเนี่ยค่ะ
ซึ่ง ถ้าเกิดยังยืนอยู่สิ่งที่โดนทับนอกจากรถ
แล้วเนี่ยตัวผมก็คงจะโดนไปด้วย
ทีนี้ถามว่าแล้วยังไงต่อคุณอนุชาบอก

เหตุการณ์นี้มันมาเกิดสามทุ่มใช่ป่ะ

แต่พี่รู้ไหมว่าประกันผม

หมดหมดสี่โมงเย็นแล้วเกิดเหตุสามทุ่ม

นั้นหมดประกันพอดี อย่าไปคิดว่าประกันหมดเที่ยงคืนนะเอ้ย หมดครบวันประกันส่วนใหญ่ประกันภัยหมด เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สิบหกจุดสามศูนย์ ของแต่ละวัน อา ค่ะ ไม่นะค่ะ
ณวันนั้นไม่ได้หมดเที่ยงคืนนะจ๊
นี่ไง แล้วพอประกัน หมดสี่โมงเย็นใช่ไหมอ๋อ เออ

แปลว่าอะไรค่าซ่อมรถใครต้องควักกระเป๋า

โอ้โห สงสารพี่จริงๆลองฟัง
พอวิ่งออกมาไม่ถึงสองก้าวถล่มลงมาเลย
ไม่ถึงหนึ่งวิถ้าดูจากกล้อง วงจรปิดนะฮะ
โดนโดนคือเละแน่เลย
บอกว่าสาเหตุถ้าเกิดว่าเท่าที่คาดการณ์
น่าจะมาจากผนังข้างบนคือด้วยความตึกมันเก่า

ผนังรับน้ำคงจะรับไม่ไหวด้วยค่ะ
แล้วอาคารเก่าด้วยพอพังถล่มลงมาแบบนี้โอ้โห

ก็ต้องร่วมกันกับโยธาธิการจังหวัดชนบุรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจนะคะ
ว่าอาคารนี้จะต้องซ่อมไหมหรือว่าซ่อมไม่ไหวแล้วทุบทิ้งไปเลยดีกว่า
แต่อย่างน้อยต้องมีการสร้างแนวกั้นสูงไม่น้อยกว่าสองเมตร
เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่
โอ้โหอาคารมาตั้งห้าสิบห้าปีอะเนอะ นี่มี
คุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าว่าท่านท่านเป็นเป็นพระหรือเปล่านะครับ